แต่ว่าวันนี้ฉันเชื่อว่าหลายคนก็เฝ้าติดตามนะคะ
ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกของเรานะคะกับการเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นนะคะ
ก็ปรากฏว่าถึงประเทศไทยของเราเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
ไม่ต้องบอกถึงการต้อนรับเพราะว่าทุกคนรอคอยเธอนะคะ
สำหรับน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจนะคะ
ก็ปรากฏว่าเดินทางถึงสนามบินนานาชาติภูเก็ตแล้วคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะ คนภูเก็ตคนไทยนะคะ เตรียมต้อนรับกันอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
นำโดยดรกล้องศักดิ์ยอดมณีนะคะ
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
คณะผู้บริหารนายสิริชัยวงศ์พัฒนกิจคุณพ่อของน้องเทนนิสนะคะ
นายพิมลศรีวิกรนายกสมาคมกีฬาเทควันโดนะคะ
รวมถึงประชาชนนะคะสื่อมวลชนไปต้อนรับกันเป็นจำนวนมากทีเดียว
ต้อนรับฮีโร่กลับบ้านนะคะ
ซึ่งการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นผู้แทนพระองค์ค่ะ
ผู้ฝึกสอนสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศนะคะเมื่อช่วงที่น้องเทนนิสเดินทางกลับมา
นี่ค่ะ มาถึงท่ากาศยานภูเก็ต ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทีเดียวนะคะ
ยังไม่ตรงกลับบ้านไปที่ภูเก็ตก่อน ครับ
แล้วก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนของโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ
ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าหลังจากนั้นก็ออกมารับช่อดอกไม้นะคะ
รับการแสดงความยินดีจากหน่วยงานต่างๆอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
มีอยู่ช่วงนึงนะคะซึ่งต้องบอกว่าสร้างความประทับใจ
ให้กับผู้ที่ได้พบเห็นภาพนี้เป็นอย่างมากทีเดียวนะคะ
ที่สนามบินภูเก็ตเนี่ยหนึ่งในนั้นคนที่ไปรับก็คือคุณพ่อนะคะ
ของน้องเทนนิสนะคะปรากฏว่าช่วงเวลาที่น้องเทนนิสเนี่ย
เจอหน้าคุณพ่อสิริชัยวงพัฒนกิจ น้องเข้าไปนะคะ
นำเหรียญทองไปคล้องคอของคุณพ่อค่ะ คล้องคอเสร็จก็ก้มลงกราบที่เท้าคุณพ่อนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพแห่งความตื้นตันประทับใจในความสำเร็จนะคะ
ก็เป็นภาพที่ใครเห็นก็ชื่นชมนะคะ ทั้งสนามบินเนี่ย
ตื้นตันไปตามกันนะคะกับความสำเร็จแล้วก็ความกระตันอยู่ของน้องเทนนิสค่ะ
หลังจากที่เสร็จพิธีการแล้วก็ขึ้นรถสองแถวไม้นะคะ หรือที่ภูเก็ตเขาเรียกว่าโพท่องนะ
ขึ้นสามคันทั้งขบวนนะคะเดินทางเข้าเมืองภูเก็ต
เพื่อที่จะรอตรวจหาเชื้อโค
วิด สิบเก้า ในวันแรกนะคะ เมื่อผลเป็นลบน้องและคณะจึงจะสามารถเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้นะคะ
ครับ จุดนี้ที่หน้าโรงแรมโนโวเทลภูเก็ตซิตี้โพคีธรา ก็มีชาวภูเก็ตค่ะ
แล้วก็นักกีฬาเทควันโดทุกรุ่นทุกวัยแต่งชุดเทควันโดรอถ่ายรูปกับน้องเทนนิสนะคะ
ล็อบบี้โรงแรม แล้วก็จะมีป้ายต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ไปร่วมถ่ายภาพด้วยนะคะ
ในช่วงเวลาระหว่างที่พักอยู่ในภูเก็ต สิบสี่ วันเนี่ยน้องเทนนิสก็จะเดินทางท่องเที่ยวและช่วย
ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวภูเก็ตในจุดที่สวยงาม แล้วก็จะมีการแห่รอบเมืองเพื่อให้ทุกคนได้ร่วม
แสดงความยินดีนะคะ น้องบอกว่าดีใจมากที่ได้กลับบ้าน แล้วก็ได้เห็นการต้อนรับที่อบอุ่น ถามว่าอยากกินอะไรน้องบอกว่าอยากกินอาหารซีฟู้ดอยากกิน คุกกี้ อยากกินเครป โอ้โฮ ฮะ
ค่ะ จัดให้หนำใจเลยนะคะเพราะว่าเหนื่อย มานานนะคะอืม จัดไปครับ คุณผู้ชม